ดูเหตุการณ์นี้หน่อยไม่รู้ว่าคนขับรถกระบะขับยังไงนะ
ค่ะ ถึงไปอยู่แบบนี้ได้เอาลองไปดูนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานีครับ
สภาพความเละของบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ กระบะสี่ประตูนะฮะ
ในสภาพตัวรถนี่ยับเยิน
บ้านก็พังเสียหายนะครับหลังคาโรงรถห้องนอน ชั้นล่าง กระจก หน้าต่างเมาถ้ามันบ่เมามันบ่เป็นแบบน
ห้องนอนชั้นบนแตกกระจายหมดนะเชิงชายหลังคาบ้านชั้นสองก็พังเสียหาย
เอียงด้วยนะครับเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่านะครับ
ถึงเอารถลงมาได้ นั่นคือกระบะนะฮะ พุ่งขึ้นไปยังไงนี่นะ
ดูสิ อะไรจะเหินขึ้นไปขนาดนั้น คือใช้เวลาชั่วโมงกว่าถึงเอารถลงมาได้นะครับ โห
ส่วนคนขับรถกระบะคันนี้ชายหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีบาดเจ็บนะฮะที่หัวไหล่ที่แขน
แต่ก็ยังมีสติพอในการเดินออกมาจากรถ แต่เดี๋ยวต้องไปตรวจเรื่องของ ปริมาณแอลกอฮอล์อะไรต่างๆด้วยนะครับ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ นี่เป็นร้านหนองนาคำรางน้ำฝนนะครับ
อยู่ที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตีสองนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนตีสองนอนหลับกันอยู่ อยู่เสียงดังโครมจนบ้านสะเทือนนะครับ
ทุกคนก็ตกใจรีบวิ่งออกมานอกบ้าน
ออกมาก็เจอนี่ฮะรถคันนี้เนี่ยพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ
ซึ่งจุดตรงนั้นเนี่ยมันคือห้องนอนของลูกชายกับลูกสะพ้ายของเจ้าของบ้านนะ ค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้เขาบอกเคราะห์ดีมาก
คือเมื่อคืนเขาย้ายไปนอนอีกห้องหนึ่ง
ไม่อย่างนั้นอยู่ห้องนี้นี่ไม่รู้จะบาดเจ็บอะไรกันยังไงหรือเปล่านะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางเจ้าของบ้านบอกว่าต้องคิดค่าเสียหาย
เพราะว่านอกจากตัวบ้านของเขาแล้วมีรถกระบะของลูกชายของเขาที่พังเสียหายด้วย
พังจนแบบแทบซ่อมไม่ได้ฮะ
เอาเป็นว่าเจ้าของบ้านเขาคิดนี่เห็นไหมรถ

เพราะมันอยู่จุดที่เป็นแบบโรงจอดรถข้างล่าง

ห้าคน อ๋อ อืม ครับ แต่
นั่งแก้ว ย่ายนะครับมันทะลุชั้นสองก็คือ
หลานหลานกับยายตาย เพราะมันสิโผล่ก็ไปเหยียบ
แสดงว่าพ่อคิดว่าภูมิบ้านเพิ่นปกป้องเราบ่
ปกป้องครับ ผมเชื่อแน่เลย เชื่อว่า
เชื่อว่าเลยปกป้องเลย แต่ว่าท่านบ่ทะลุเขาหายายก็ต้อง เชื่อว่า
ลูกนี่ก็บ่บ่มีสิย้ายออกไปทางห้องนอนห้องใหม่ หมอพอเชื่อว่ามันยังปกป้องนะ
ภูมิเจ้าที่นะครับปกป้องอยู่ เจ้าหน้าที่คาดว่าคนขับรถกระบะ
นี่ฮะคันนี้นะฮะน่าจะฉลับน้ำน้ำฝนอะไรพวกนี้นะครับ
เมื่อคืนแล้วก็น่าจะไปชนกระบะอีกคันนึงเนี่ย
แอ่งน้ำตรงนี้นะฮะ แล้วน่าจะไปชนกระบะอีกคันนึง ค่ะ
แล้วก็เหินขึ้นไปบนหลังคาบ้านเขา โอ้โหเดี๋ยวรอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายอยู่นะครับ โอ้โห
คุณผู้ชมครับตอนนี้ส่งไปโรงพยาบาลก่อน ที่เหลือก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดี ค่ะ บ่ตายดอก ไทบ้าน
แล้วก็เจรจาเรื่องค่าเสียหายกับเจ้าของบ้านเขา นั่นน่ะสิ มีประกันหรือเปล่าไม่รู้
ครองขนาดไหนก็ไม่รู้ ไม่ จ่ายไง โอ้โฮ คือถ้าเมาแล้วขับนี่ประกันเขาไม่ จ่าย ยุ่งเลยนะ